คุณผู้ชมคะวันนี้มีการแชร์คลิปวิดีโอนี้กันเยอะเลยนะคะ
เป็นคลิปที่หนูวิ่งบนถาดขนมในท็อปเดลี่สาขาหนึ่ง

เห็นแล้วค่ะแล้วคนก็กลายเป็นพูดกันในโลกโซเทียล

นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุทำให้ผู้บริหารของท็อป

โดยได้สั่งการปิดสาขานั้นไปสองวันนะคะ

บอกว่าพร้อมที่จะให้กรุงเทพมหานครเข้าตรวจสอบความเรียบร้อยของสาขา
นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพนี้แล้วค่ะ
หลังจากที่มีผู้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
กรณีที่มีหนูวิ่งอยู่บนถาดขนมในแผนกเบเกอรี่ร้านท็อปเดลลี่
สาขาสุขุมวิทสามสิบสาม
หลังจากนั้นค่ะท็อปก็ได้มีการออกหนังสือชี้แจงนะคะ
โดยได้สั่งดำเนินการปิดร้านเป็นเวลาสองวัน
เพื่อทำความสะอาดปรับปรุงร้าน
รวมถึงมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ในแผนกเบเกอรี่ใหม่
แล้วก็ประสานกับฝ่ายอาคารให้เช่าพื้นที่
เพื่อหาช่องทางที่หนูเข้าออก
พร้อมหาวิธีป้องกันกำจัดหนูแล้วก็แมลงด้วยค่ะ
บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลผู้บริหารร้านท็อปเดลี่

บอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกมีน้ำท่วม
หนูก็เลยหลุดเข้าไปหาที่หลบฝนในร้านค้า
แล้วก็หลังจากที่มีภาพออกไปนะคะ
ท็อปเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
มีการดำเนินการแก้ไขปิดสาขา
แล้วก็ทำความสะอาดทันทีเลย
วันนี้ทางกรทมเองก็ได้เข้าไปตรวจสอบว่า
ท็อปได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างถูกสุขอนามัยแล้วด้วยค่ะ
System ต่างๆนะคะในการขนส่งสินค้าให้สดตลอดเวลาพวกนี้เป็นสิ่งที่เราทำ
ซึ่งผู้บริหารของท็อปเนี่ยนะคะบอกว่ามาตรการดูแลสุขอนามัย แล้วก็ความสะอาดของอาหารเนี่ย
เป็นหนึ่งในด้านที่ท็อปให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ซึ่งก็ได้รับการยอมรับโดยสากล
และหลังจากนี้ทางท็อปก็จะเฝ้าระวังความปลอดภัยของอาหารแล้วก็สินค้าอื่นๆมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากท็อปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีการแชร์กันเยอะอีกหนึ่งภาพค่ะ

ผู้บริหารของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นภาพเก่าหลายเดือนแล้วล่ะ
แล้วก็สาขานี้ก็อยู่ใกล้กับตลาด
มีการปิดปรับปรุงไปแล้วเพื่อดูแลความสะอาดทั้งหมด
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สบายใจได้ค่ะ
คือคนนำภาพมาแชร์ต่อกันจากภาพหนูที่กินโดนัท
ชาวเน็ตในโลกโซเทียลก็พูดในลักษณะที่ว่า
หนูกินโดนัทจนหิวน้ำ
จากท็อปไปโผล่เซเว่นไปกินน้ำต่อที่เซเว่นเพราะกินโดนัทจนหิวน้ำ

ใช่คนก็เลยต้องออกมาชี้แจงกันหน่อยว่าจริงแล้วภาพนี้เป็นภาพเก่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้หน้าฝนอาจจะมีพวกหนูแมลงสาบหนีน้ำกันเยอะ